เรื่องของอาถรรพ์ตะนาวศรี
ตะนาวศรีเป็นละครเรื่องใหม่คุณผู้ชม
เล่าเรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับเทือกเขาตะนาวศรี

มาทั้งทีมเลยคุณผู้ชมก็มาโปรโมทละครเนี่ย

แล้วก็น้องเมย์นะคะนัชพัฒน์นั่นเองค่ะ

ก็เล่าให้ฟังพี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย
ถ่ายทำในป่าหนูแบบขนลุกสู้ตลอดเลยค่ะ
น้องนางเอกน้องเมย์ยังไงรู้ไหมคะ ใช่น้องเมย์สายมูค่ะพกไปหมดเลยค่ะพระเครื่องสายสิญจน์ตรากุดน้ำมนต์ก็แซวบอกเมย์เอ้ยลูก ใช่ไหม
แล้วอย่างที่บอกไปน้ำมนต์จริง
เพราะว่าทุกครั้งที่เดินออกจากป่าน้องเมย์ก็จะพรมน้ำมนต์ก่อนกลับบ้านทุกครั้งค่ะ
ลงล็อกพอดีพอดีกับพระเอกของเรื่องนะคะ
หนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์อย่างที่บอกไปตอนนี้ผันตัวมาเป็นเซียนพระค่ะ
ก็คือศึกษาเกี่ยวกับพระมาสองเดือนกว่าค่ะ
ความปังก็คือห้อยพระเข้าวัดเข้าป่าไปเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญค่ะก็เนี่ยที่เห็นที่คอค่ะ

รุ่นด้านหลังเป็นฮานุมานอันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ
โดยนอกจากจะใช้เป็นเครื่องรางของขลังแล้วยังปกป้องรักษาได้ด้วยนะคะ
ซึ่งอนาคตค่ะหนุ่มก๊อฟเขาบอกว่าเขาปิ้งไอเดียนะ
ขอไปแจมรายการเกี่ยวกับเรื่องเหลือเชื่อนะคะ
ของพี่หนุ่มคงกระพันธ์แล้วก็พี่มดดำท้าเลยพี่มดดำรู้ไม่เท่าผมหรอกโอ้ยแบบนี้เลยนะคะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังนะคะตัวพ่อตัวแม่สายมูกันดีกว่าค่ะ
เข้าป่าคือเมย์ต้องมีทั้งพระน้ำมนต์ ตะกุด
ก็จะยกมือไหว้ก่อนทุกครั้งแล้วก็ตอนกลับอะไรอย่างนี้
ก็มีการขอขมาทุกครั้งเลย วันนี้พี่ก็มีพระมาขาย
ไหนอะ ปล่อยไม่ปล่อยให้เช่า ครับหลวงพ่อกลวยขายไหม
เหรียญหลังฮานุมานจริงก็อยากรวยนะก็บอกก็บอกท่านนะ
ถ้าท่านรวยเดี๋ยวจะกลับมาสร้างอะไรให้ท่านเราก็เริ่มมีแล้ว
เริ่มมีอยากชวนพี่หนุ่มไปทำหรืออะไรอย่างนี้
ก็เริ่มมีแบบอยากจะไปคุยผมรู้ลึกกว่านั้นอีกพี่มนต์ดำ
เกิดการท้าทายเกิดขึ้นแล้วนะคะผมรู้ลึกกว่าพี่อีกมนต์ดำ
นี่พี่มดดำรู้ยังเนี่ยพี่มดดำได้รู้เรื่องนี้ยัง
คือวันที่เขามาโปรโมทเขาเจอพี่แองจี้ก็ฝากพี่มดดำไปแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยวอาจจะได้เห็นหน้าตาผ่านรายการคชาพาพาไปมูก็ได้

เอาจริงแล้วคุณก๊อฟนี่เขาเชื่อจริงนะคะ
คือเขาไปขอล่าสุดขอให้รวยปรากฏว่าเขาก็ถูกลอตเตอรี่เหมือนกันนะ
แต่เขาไม่บอกใครอ้าวแต่แจ๊กกะลีนบอกแทนเขาแล้วค่ะ
เอารวยเงียบหรอวันหลังบอกบันเทิงไทยรัฐบ้างสิชอบแบบนี้